เมื่อวานนี้เนี่ยช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่ม
บ้านพักเด็กอ่างทองเขาได้รับแจ้งจาก หนึ่งสามศูนย์
เป็นศูนย์ช่วยเหลือนะคะจากทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษ
บอกว่ามีเด็กผู้หญิงอายุสองขวบ
ถูกทำร้ายร่างกายสองขวบตัวเล็กนิดเดียวคุณภาคภูมิ

ร่างกายเนี่ยฟกช้ำเป็นแผลเต็มไปหมดเลยนะคะและ
เป็นตะปูเกลียวคือยังไม่รู้ว่าถูกบังคับให้กิน
หรือน้องเขาเผลอหยิบกินเอง
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนะคะคือตอนแรก
น้องเขาอยู่โรงพยาบาลสิงห์บุรี
แล้วก็ทางคุณลุงที่ดูแลน้องเนี่ย

แล้วก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแสวงหา
ลุงบอกไม่มาด้วยนะไม่ไปด้วยละ

ลุงก็ไม่ยอมไปแล้วลุงคนนี้เนี่ย

เหมือนกับป่วยเป็นจิตเวทอะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาแบบต่อเนื่อง

เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวน้องมีตะปูเกลียวอยู่ในท้อง

น้องออมสินอายุสองขวบเด็กผู้หญิงนะคะ
ร่างกายบาดแผลเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม

ไปเจอตะปูเกลียวอยู่ในช่องท้องด้วยนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี้ก็คือ
นางทัศนีบัวศรีอายุห้าสิบแปดปี

ก็บอกว่าเห็นน้องออมสินมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ย

ฝากไว้กับพี่เลี้ยงที่จังหวัดสิงห์บุรี

ออมสินมีร่องรอยถูกทำร้าย

พอลุงของเด็กรู้ว่าถูกส่งโรงพยาบาล

อยู่ดีก็พาเหมือนกับขโมยตัวน้องเอากลับบ้านนะคะ

ก็ไม่น่าจะทำร้ายหลานสาวตัวเองแบบนี้

ลุงเขาก็ เราก็ไม่ไม่ทราบอาการเพราะว่ามัน
ไม่ได้มีการกินยาเพราะว่าปกติเขาก็ชอบเป็น ชอบบวช ในเรื่องที่จะทำเด็กแบบนี้เราไม่เห็นเราพูดไม่ได้ที่เราเห็นนะนะก็คือประสาทแบบรุนแรงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเจอ แล้วส่วนมากก็จะไม่ค่อยเจอเขาเพราะเขาจะไปบวช
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ไม่คิดว่าลุงจะทำร้ายหลานนะ
เพราะว่าลุงก็ไปบวชอยู่บ่อยตามวัดต่าง

นั่นน่ะสิบอกว่าก็ไม่มีพฤติกรรมทำร้ายคนอื่นมาก่อน

ทีนี้ทางคุณพ่อของน้องออมสินนะคะ
นายรัฐพลอุ่นละไม้
ก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าหลังจากรู้ข่าวของลูก
ก็กำลังเดินทางกลับจากที่ทำงานที่ชนบุรี

เดี๋ยวจะนำพยานหลักฐานไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน

ก็คือใครทำร้ายลูกก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ด้านผู้ราชการจังหวัดอ่างทอง
ก็บอกว่าตอนนี้มอบหมายให้
นายอำเภอให้ทางเหล่ากาชาติในพื้นที่

ก็คือประสานกับทางผอโรงพยาบาลแสวงหา
ดูแลแล้วก็ติดตามอาการของน้องออมสิน

แล้วก็ให้ทางตำรวจหัวหน้าบ้านพักเด็ก

ให้ดูแลความปลอดภัยของน้องด้วย
ตอนนี้เร่งรัดดำเนินคดีกับคนที่ทำน้องออมสิน

ยังไม่รู้ว่าลุงแท้ที่ป่วยเป็นจิตเวท

เพราะเด็กสองขวบก็ยังเล่าอะไรให้ฟังมากไม่ได้
ใช่ค่ะยังไม่รู้ภาษาอะไรเท่าไหร่นะครับ